สวัสดีครับ

และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวพ่อตุ๋ยจากจังหวัดประจวบคิริขันที่จะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ เตรียมตัวกันมาดีไหมครับ
มันยังไงครับพ่อที่ มันคืออะไรครับ
คุยแต่ไม่ทราบว่า โจทย์มาแบบไหนครับ โจทย์จะมา

แต่น่าจะรู้แนวทางนะสมาธิดีนะฮะ
ขอเชิญพ่อตุ๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พ่อครับเดี๋ยวเราจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
ตุ๋ยต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนที่พ่อมั่นใจที่สุดเลยเรื่องนี้ตอบได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวโพดต้ม
เรื่องที่สองวัดบางเจริญ
เรื่องที่สามภาษาไทยปสี่
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสรพงศ์ชาตรี

เรื่องวัดบางเจริญครับ

ไปในช่วงทำบุญนะวันสำคัญสำคัญเข้าพรรษาแล้ว
พ่อครับเคยเห็นสารานี้ไหมฮะ

ครับศาลาการเปลี่ยนหลังเก่าครับ
แต่เนี่ยบนสาราเนี่ยที่พ่อขึ้นไปภาพจำเลย

มีรูปภาพมีพระพุทธรูปแล้วก็มีกลองมั่ง

คล้องเนี่ยเห็นบอกว่ามีปีพศที่สร้างวัดบางเจริญเขียนอยู่ด้วย

เพราะว่า คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปีพศที่ระบุอยู่บนคล้องคือปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒

วัดที่ผมเคยเข้าไปบ่อยก็วัดบ้านบางเจริญครับ
ห่างจากบ้านประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับ
ไปช่วงเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาครับ
เคยเห็นสาราการเปลี่ยนหลังนี้มาแล้วครับ
ข้อที่สี่ครับพศสองพัน
ตัวเลือกที่สี่พศ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ขอเชิญแม่ลันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่ตรงนี้แหละครับคุณแม่ครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกไม้ที่เป็นลวดลายของกระบอกฉีดน้ำใบนี้

ตัวเลือกที่หนึ่งดอกชะบา
ตัวเลือกที่สองดอกกล้วยไม้
ตัวเลือกที่สามดอกกุหลาบ

กระบอกฉีดน้ำน้องลินเป็นคนซื้อ

ไม่ได้รีดผ้าเองก็ไม่แน่ใจจ้ะ

ตัวเลือกที่สี่ดอกมะลิครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแม่
จ๋ายังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

และจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องข้าวโพดต้ม

เรื่องสรพงษ์ชาตรี

ขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ

ชอบเรียนภาษาไทยเพราะว่าหนูชอบกินขนมไทยค่ะ

น้องน้ำลูกหนังสือเล่มนี้คือหนังสือเรียนของเราใช่ไหมคะ

แล้วท้ายบทเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีบทกรอนชื่อเรื่องว่าขนมแม่เอ๋ยด้วยเหรอ

แล้วในบทกรอนนี้จะมีชื่อขนมไทยมากมายเลยทีเดียว
แล้วก็สมาธิดีนะเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ขนมในตัวเลือกใดไม่ได้อยู่ในวักเดียวกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งหม้อแกงขนมชั้นลูกชุบ
ตัวเลือกที่สองขนมเทียนบ้าบินสัมปนี
ตัวเลือกที่สามจามงกุฎโสมณัฐถ้วยฟู
ตัวเลือกที่สี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
หนูก็ชอบเรียนวิชาภาษาไทย
ที่สอบมาหนูก็น่าจะได้เกรดสาม
ตัวเลือกที่สี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ครับ มั่นใจไหมลูกน้องน้ำ ขอให้โชคดีนะครับ น้องน้ำจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ มั่นใจอยู่ค่ะ ค่ะ พี่
ทำไมถึงเลือกข้าวโพดต้มให้พี่ลิน เพราะว่าปรึกษากันแล้วค่ะ นี่หนูปรึกษากัน
จากบ้านเลยเหรอลูก ไม่ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องหลินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลองเล่าสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องข้าวโพดต้ม
ตอนเด็กแม่เคยปลูกข้าวโพดให้ค่ะให้ไปขายที่ตลาด

ไม่มีที่ปลูกจ้ะเป็นส่วนยางหมดจ้ะ
แต่มันเป็นภาพจำเนอะอย่างน้อยเราก็เคยขายกับแม่
แล้วก็เป็นเงินที่มาเลี้ยงครอบครัวกัน
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้าวโพดต้มแล้วเป็นที่เรียบร้อยชุบน้ำเกลือเรียบร้อย
แล้วก็จะมีถุงให้นะครับมียางวงให้

แล้วก็จะมีที่แขวนไว้ให้
ลินจ๋าลินต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะ
ต้องการค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
คนนี้ลินอยากได้คนใดมาช่วยจ๊ะ

ขอเชิญน้องน้ำมาเป็นผู้ช่วยครับ

นะจ๊ะ ฟังโจทย์และกติกาสำหรับ
ข้อนี้นะครับ ปอกเปลือกข้าวโพดแล้วบรรจุใส่ถุง
ถุงละสามฝักจำนวนสิบถุงแล้วนำไปแขวนภายในเวลาสามนาที
สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ค่ะ สู้ค่ะ หยิบถุง
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมที่จะสู้สองคนพี่น้อง
เพราะฉะนั้นเริ่มครับ
เร็วอีกเร็วกว่านี้เร็วกว่าเยอะเลย
ปอกไว้เลยปอกไว้ปอกไว้ปอกไว้

อีก๒ถุง
ที่แปดแล้วครับ อีกสองถุง ยกแขนยกแขนก่อนหมดแล้ว

คุณผู้ชมรอลุ้นกันนะครับว่า
ครอบครัวของพ่อตุ๋ยจากจังหวัดประจวบคิริขัน
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

ภายในเวลาสามนาที

ได้หรือไม่ได้ครับ
ตุ๋ยจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้าน